ท่านผู้ชมครับมีพฤติกรรมของพระสงฆ์รูปหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ชาวบ้านเขาอยากให้สำนักพุทธไปตรวจสอบให้หน่อย
บอกนี่มันใช่กิจของสงฆ์เหรอหรือว่าไปอวดอุตริหรือเปล่า
อย่างเงี้มันผิดกฎของสงฆ์หรือเปล่าค่ะไปทำพิธีอะไรก็ไม่รู้
มีพ่นไฟ มีเป่าสังอะไรพวกนี้
แถมที่วัดเนี่ยอยากจะให้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมให้ด้วย
อยู่วัดไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะแต่ไปดูคลิปตอนที่เขาทำพิธีก่อนนะครับ
นี่ค่ะ คือถามว่าอภินิหารอะไรหรือเปล่าก็ไม่ใช่หรอก
ก็อมน้ำมันแล้วก็เป่าพูดเข้าไปเนี่ย
ได้ยินพี่หนุ่มกัญชัยพูดในรายการข่าวใส่ไข่ว่าพระหรือมังกร
คือไฟออกมาแบบนี้มังกรพ่นไฟอย่างนี้เลยใช่ไหม พ่นไฟ
สังอะไรก็เป่าไปเถอะแต่ว่ามันใช่เรื่องของพระหรือเปล่า
มันใช่กิจของสงฆ์เหรอนี่ฮะชาวโบ้งชาวบ้านเขาก็มาทำพิธีกัน
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่ออะไรก็ว่ากันไปแต่ท่านเป็นพระค่ะ
ใช่ไหมมีเครื่องเส้นไหว้อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ
เลยอยากให้ทางสำนักพุทธหรือว่าคณะสงฆ์ที่ขอนแก่นเนี่ย
ช่วยตรวจสอบให้หน่อย เผื่อแม่เดี๋ยวมันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น
อย่างเช่นชาวโบ้งชาวบ้านไปหลงเชื่อบริจาคทำบุญอะไรอย่างนี้
หรืออย่างนี้มันอวดอุตลิหรือเปล่าหรือแค่ประพฤติตัวไม่เหมาะสม
อวดอุตลินี่ผิดไอ้นี่เลยนะฮะอาบัติปราชิกเลยนะฮะ
เราไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าพระที่อยู่ในคลิปเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ที่วัดป่าศรีนาแพงบ้านหนองปอตะบนบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่
วัดนี้นะฮะวัดป่าศรีนาแพงก็พยายามไปสอบถามพระในวัด
พระที่วัดบอกอันนี้พระรูปนี้เขาไม่ใช่เจ้าองค์เจ้าวาดอะไรหรอก
แต่ตอนนี้ เขาไม่อยู่ที่วัด ไม่เจอนะฮะรู้แค่ว่าชื่อพระธวัชชัย
แต่ได้เจอกับโยมแม่ของพระธวัชชัยนะ นี่โยมแม่อายุห้าสิบเก้าแล้ว
แม่บอกว่าตอนนี้พระธวัชชัยยังไม่สะดวกจะเจอกับนักข่าว
ส่วนที่วัดเนี่ยที่ผ่านมาก็รู้แค่ว่าพระลูกชายเนี่ย
จำวัดอยู่แค่รูปเดียว อ่าทั้งวัดเหลืออยู่รูปเดียวเหรอ
ส่วนโซเชียลเนี่ยที่เขาแชร์คลิปกันเนี่ยถามว่านี่มันคืออะไรแม่
แม่บอกว่านั่นเป็นพิธีไหว้ครูปู่ฤษีตาไฟเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบหกเมษายน
พระลูกชายเนี่ยคือพระธวัชชัยเนี่ยทำพิธีนี้ขึ้น
เพื่อเสริมดวงเสริมบารมีเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับลูกศิษย์
เพราะพระธวัชชัยนับถือปู่ฤษีตาไฟอุ้ยตายแล้ว
ก็เลยทำพิธีไหว้ครูเกิดขึ้นซึ่งก็ทำทุกปีนะทำช่วงสงคราน
นิยมแม่ของพระธวัชชัยบอกที่เห็นในคลิปเนี่ยนี่ลูกศิษย์น้อยนะ
ปกติปีอื่นเนี่ยเยอะกว่านี้อีกแต่ปีนี้ติดสถานการณ์โควิด
ทุกปีก็หลายอยู่ปีนี้เพิ่นบ่อันนั้นลูกศิษย์ลูกหาหลายดอกมันเป็น อันโรคจั่งซี้แล้วเพิ่นก็เลยบ่ อ่าเป็นพระแต่นับถือฤาษีเหรอ เออนี่ฮะนั่นน่ะสินี่ในกุฏิของเขาเห็นไหม อืม มันได้เหรอพี่อุ๋ย
ค่ะนี่อันนี้เป็นรูปรูปแต่ก็แหมมันก็ไม่ใช่แบบรูปพระทั่วไปอะ
แล้วก็มีรูปโป้งรูปปั้นอะไรพวกนี้ฮะเราก็ไปไม่เจอพระที่วัดเลยนะ
เขาก็มีผ้าคลุมฤษีสาตราวุฒิอะไรหลายชนิดเยอะแยะไปหมดที่อยู่ที่กุฏิ
คือโยมแม่เขาบอกเหลือพระอยู่รูปเดียวที่วัดเหรอ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวเราไปก็อ๋อผู้สื่อข่าวเราไม่เจอพระเลยนะฮะ
ไม่เจอพระที่อยู่ในคลิปด้วยแต่เจอข้าวของพวกนี้นะครับวัดป่าศรีนาแพง คือความจริงวัดเนี่ยถ้าตามกฎของมหาเถร
ต้องมีพระจำบรรษาอย่างน้อยสี่รูป อืมอ้าวแล้วนี่มีรูปเดียว
ท่านไม่อยู่กันแล้วอาภาษณ์หรือมรณภาพเนี่ยทางเจ้าคณะ
ปกครองของวัดต่างในพื้นที่เนี่ยเขาก็จะนิมนต์พระจากวัดอื่นให้มาจำวัด
ให้อะไรประมาณอย่างเนี้ยแต่นี่ทำไมเหลืออยู่รูปเดียว
ค่ะแล้วก็บอกว่าไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสด้วย
หมายความว่ามีพระรูปเดียวแล้วก็ไม่ได้มีเจ้าอาวาสวัด
นั่นน่ะสิแล้วอยู่ยังไงรูปเดียว แล้วพี่น้องชาวโบ้งชาวบ้านที่เขา
อยู่ในระแวกวัดเนี่ย เขาจะทำบุญอะไรกันยังไง นี่นะฮะ ค่ะ
สาราการประเรียนพื้นที่โล่งกว้างก็เหมือนกับลักษณะมีเศษประทัด
มีร่องรอยไฟไหม้ย่าเนี่ยฮะเหมือนกับทำพิธี
ไม่รู้พิธีในคลิปจะทำที่ตรงนี้หรือเปล่าหรืออะไรยังไง แต่เอาเป็นว่าโยมแม่เขาบอก
พระลูกชายก็ยังไม่พร้อมจะเจอนักข่าววันนี้เอายังไงท่านออกมาชี้แจงหน่อยก็แล้วกันว่า
ท่านทำอะไรลงไป ครับ นะคะ สังคมสงสัยค่ะ